ครับข่าวต่อไปนี้วิงวอนคนที่มีเยอะช่วยเยอะมีน้อยช่วยน้อยนะครับช่วยป้าน้อยหน่อยเพราะว่าบ้านของป้าน้อยที่อยู่บุรีรัมย์นะครับจำได้ไหมครับสัปดาห์ก่อน
พายุฝนตกหนักแล้วมันเกิดดินยุบตัวครับบ้านของป้าน้อยเนี่ยพังซุดลงมาทั้งหลังนะครับ
วิงวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือป้าน้อยหน่อยครับ นี่เป็นสภาพ บ้าน ไม้นะครับที่เหลืออยู่ของป้าน้อย ตรงไหน ที่ยายจะอยู่ประจำอะ
นางน้อยก้านโศกกลางอายุหกสิบสองปีชาวบ้านโคกกลางตะบนชุมแสงอำเภอนางรอง
จังหวัดบุรีรำครับหลังจากเนี่ยบ้านพังถล่มลงมาทั้งหลังเพราะดินยุบตัวเนื่องจากฝนตกลงมาอย่างหนัก
เสาบ้านเนี่ยเอียงกระเท่เร่แบบนี้แหละฮะหลังคายุบลงมากองรวมอยู่กับพื้นสภาพก็คือ อยู่ไม่ ได้แล้ว อัน นี้คือรถ ที่
ป้าน้อยเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้ป้าอาศัยมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่นู่นแหละครับถึงแม้สภาพมันค่อนข้างเก่าแต่ยังพออยู่อาศัยได้
กระทั่งวันเกิดเหตุอยู่ดีก็มีเสียงดังโครม แล้วบ้านมันพังลงมาทั้งหลังครับ
เพราะดีที่ขณะนั้นเนี่ยป้าออกไปทำกับข้าวให้หลานจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะฟังป้าน้อยเล่าหน่อยฮะ
ตอนแรกเสียงมันดังโป๊กโป๊กก็มามองดู
ทีนี้พอสักพักหนึ่งมันเสียงครึ่มครึ่มก็มองมองไปแล้วไม่เหลือแล้ว
ตกใจไหมครับตกใจกินข้าวไม่ได้
ทุกแต่เช้าวันนี้ฉันยังไม่ทานข้าวฉันทานข้าวไม่ลง
หลังเกิดเหตุนะครับป้าน้อยกลายเป็นคนไร้ที่อยู่อาศัยไปในทันทีเพราะไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมบ้านครับ
ลำพังทุกวันนี้ก็อยู่ได้ด้วยเบี้ยคนชะลาเดือนละหกร้อยบาท
ซื้อข้าวปลาอาหารประทังชีวิตก็หมดแล้วสามีก็ป่วยร่างกายอ่อนแรงไม่สามารถทำงานได้
ลูกก็ไปรับจ้างทำงานก่อสร้างต่างจังหวัดรายได้ไม่แน่นอน
จึงวิงวอนให้หน่วยงานภาครัฐหรือว่าผู้มีจิตศรัทธาช่วยเหลือเธอนะครับซ่อมบ้านให้เธอ
เพื่อจะได้มีที่อยู่อาศัยหลบแดดหลบฝนต่อไป
เบื้องต้นครับกำนันตำบลชุมแสงเข้ามาตรวจสอบหาทางช่วยเหลือแล้วนะครับ
แต่หากผู้ใดมีจิตศรัทธาต้องการช่วยเหลือป้าน้อยซ่อมบ้านนะครับ
เป็นเงินก็ได้จะเป็นวัสดุก่อสร้างก็ได้จะเป็นอาหารการกินที่จะให้ป้าน้อยกับสามีดำรงชีวิตต่อไปก็ได้นะครับ
ติดต่อไปได้ที่กำนันอัศดาวุฒิเกรดผักแว่น
เป็นกำนันตำบลชุมแสงหรือว่าอยากจะช่วยเป็นเงิน
เลขบัญชีปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วเดี๋ยวผมจะอ่านช้า
บัญชีธนาคารชื่อบัญชีนางน้อยก้านโศกกลางธนาคารธกสครับ
เลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สอง หก แปด ศูนย์ สอง แปด นะฮะหรือว่าถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยกำนันเขาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยไปก่อนเอางบท้องถิ่นมาช่วย
แล้วก็ระดมแรงงานจากชาวบ้านมาช่วยกัน
คนละไม้คนละมือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นไปก่อนครับ ครับ